ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับหลายครอบครัวมีปัญหารุมร้าวมากบ้างน้อยบ้าง
แต่ความทุกข์ของแต่ละครอบครัวต่างกันขึ้นอยู่กับการมองปัญหา
ถ้าเรามองว่ามันใหญ่มันก็เหมือนกับก้อนหินที่อยู่ในอก
แต่ถ้าเรามองว่ามันเล็กมันก็เหมือนเม็ดทราย
ถึงมันจะเยอะแต่มันก็เล็กนิดเดียว
ครอบครัวที่มาร่วมรายการวันนี้ก็เช่นกันครับ
มีปัญหาชีวิตไม่ใช่น้อยแต่พวกเขาก็ยังต่อสู้
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันก่อนครับ
ครอบครัวของป้าก็มีกันอยู่หกคน
มีพี่ชายคนนึงแล้วก็ตัวป้าเองประภัย
แล้วก็สมคิดคือแฟนแล้วก็มีหลานอีกสามคน
คือว่าไอ้ไข่มุกผู้หญิงนะแล้วก็ไอ้อาเป่าเป็นผู้ชาย
แล้วก็ไอ้ยิ้มตัวเล็ก
ฉันชื่อประภัย แจ่มกระจ่าง อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
อาชีพของประภัยตอนนี้รับจ้างปอกแห้ว
แต่ก่อนทุกคนก็ทำมาหากินก็ได้แข็งแรงกันทุกคนไม่อดไม่ยาก
พี่ชายนี่กับป้าเนี่ยจะรักกุ้งกิน
ต่อมาพี่ชายเขาก็ไม่ไหวพี่เขาเป็นโรคเกา
ข้าเขาจะบวมเขาก็จะเดินไม่ไหว
ไปลงรากในบ่อมาได้แล้ว
เป็นเกามาปีฝ้าแล้วทำอะไรก็ไม่ไหวทำงานไม่ได้

น้องสาวที่ได้มา
ช่วยประคองให้เดินสะดวกหน่อย
ไปห้าหม้อห้าอะไรลำบากต้องพาไปด้วย
ครอบครัวก็เริ่มลำบากตอนที่แฟนเนี่ย
เป็นโรคกระเพาะร้ายแรงก็เลยทำมาหากินอะไรก็ไม่ได้
สมัยก่อนผมขายไอติมข้าวผมไม่ได้กินกลางวัน
ถ้าผมกินข้าวไอติมก็จะทลายผมก็ต้องเสียตังค์
วันนั้นผมไปค่ายไอติมโรคกระเพาะกำเริบ

คลื่นไส้ อ้วกมึนงง
จุกท้องแน่นท้องเหงื่อออกเต็มตัวเลย

วันนั้นก็ขาดทุน ผมไม่ไหวแล้วอะ
ผมก็ตัดสินใจเลิกขายไอติม

โชคร้ายไปหน่อยหนึ่งไม่น่าน้ำไม่กิน
หิวน้ำจัดไปเจอร่องน้ำผมก็หิวจัดเลยเลยกินไปสองอึก
พอกินไปแล้วง่ายท้องตึงเลยคอแห้งพากเลย

ผมวัดแล้วว่ากำลังผมไม่ได้เลยถ้าไปก็ตายอะ

มันทันใจไม่ออกมันจุกท้องมันแน่นมันเหื่อเต็มตัวแล้วมันไม่มีความสามารถจะทำได้แล้ว ทุกวันนี้ไม่มีใครจ้างผมเลยอะ ผมก็เสียใจอย่างมากช่วยครอบครัวไม่ได้เลย หลังจากพี่ชายกับแฟนทำงานไม่ได้ความลำบาก
ของเราก็คือว่าป้าก็ทำงานหนักขึ้น แล้วมีวันหนึ่งป้ารู้สึกว่าปวดท้องมากปวดโอ้โหปวดจนทนไม่ไหว ป้าไปหาหมอหมอก็บอกว่าป้าเป็นเป็นมะเร็งปากมดลูกนะ
ป้าลงน้ำไม่ได้แล้วป้าต้องหยุดทำงาน

ก็เลยว่ากลัวลูกหลานจะอดก็ไปของานเขาทำ
ไปข้อทำป่ากับข้าววันละสามร้อย
วันหนึ่งป้าจะทำถึงห้าสิบหกสิบตัว
ป้าปวดแขนยิ่งทำยิ่งปวดปวดจริงๆ
เสียดายมากทำเนี่ยสามร้อยนี่ก็ยังดีให้ลูกหลานกินได้
ก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว คือว่าตัดสินใจว่าต้องหยุดทำงาน
หลังจากป้าหยุดทำปลาครอบครัวป้าก็แย่ลงแย่ลง
เพราะทำอะไรกันไม่ไหวเลยสักคนเดียว
ปอกแค่วันทีก็เขาก็จ้างแค่โลละเจ็ดบาท
ได้ถังก็เจ็ดโลแปดโลก็ได้ห้าสิบหกบาท
บางวันก็ได้สิบสองโลก็ได้แปดสิบสี่บาท
ก็พยายามทำทุกอย่างแล้วแต่มันก็ไม่พอกิน
ลูกหลานที่เคยได้กินได้อะไรก็ทีนี้ก็จะอดยากไม่ค่อยจะมีกินแล้ว
ไปทำนู่นทำนี่เขาก็ไม่ไหวร่างกายป้าก็ไม่ไหวแล้ว
สุดแล้วคือต้องนั่งนี่เนี่ยปอกแห้วเนี่ยทุกวันทุกวันไป
ที่หนูจำความได้หนูก็เห็นตากับยายทำงานหนักมากเลยค่ะ
ยายต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าล้างแห้ว ตาก็ปอกแห้ว
หนูเห็นยายกับตาลำบากหนูก็อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระตากับยาย
พอวันเสาร์อาทิตย์หนูไม่ได้ไปโรงเรียนหนูก็จะมาช่วยยาย

ยายกับตาต้องทำงานหนักแล้วก็ยังไม่สบายอีก
ก็หาเงินมาให้พวกเรากิน
เป็นห่วงเขาก็ลำบากพออีกแล้ว
เรานึกว่าสงสารเขาก็ทำอะไรไม่ไหวนะ
ตัดไม้ก็ตัดลำบากเหมือนกัน
แต่ก็ต้องไป ไปห้าตามถนนนะ
มากองรวมรวมเพราะนั้นได้มาเผา
กระสอบหนึ่งร้อยห้าสิบ
มันมาให้น้องใช้นะ

เอาตรงเลยผมกลัวกลัวเขาตาย

ความเป็นห่วงกังวลก็เรื่องความอดยากของลูกหลานทุกคน
กลัวเขาจะอดไม่มีกินไม่มีอะไรอย่างนี้
ว่าร่างกายเราก็สุดสมมากทำไม่ไหวจริง
บางทีผมก็ปลอบใจเขาอย่าไปคิดอะไรมากมายเลยคนเราไง
ผมก็ปลอบใจถ้าถ้าเขาเครียดมากๆผมก็หอมแก้มกันบ้าง

ก็จะกัดฟันสู้ซึ่งร่างกายไม่ไหวแต่ใจเราก็สู้
สู้ไปจนนาทีสุดท้ายของเราเนี่ยที่เราจะ เลี้ยงลูกหลานได้
ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งก็คือว่าจะซ่อมบ้านให้ดีหน่อย

ที่เหลือก็เอาไว้กินในครอบครัว
ขอต้อนรับครอบครัวป้าภัยจากสุพรรณบุรีครับ

ป้าภัยเนี่ยตอนนี้จริงแล้วเนี่ย
เห็นบอกว่าตอนนี้ก็เป็นเหมือนเสาหลักของบ้านแล้วถูกไหมฮะ

พี่ชายก็คือลุงจิตเองก็ป่วย

เห็นบอกว่าตรวจเจอเป็นมะเร็งเหรอครับ

เป็นที่ช่องคลอดค่ะ
เพราะว่าแต่ก่อนเคยไปลากกุ้งลากอะไรใช่ป่ะ

นี้หลายปีเข้ามันเหมือนสกปรกอะ
น้ำมันก็เข้าเข้าไปทีนี้ก็ว่า

แล้วก็เลยว่าเออเดี๋ยวลองไปห้าหม้อดู
หมอเขาว่าเออลงน้ำไม่ได้เลยนะ

ลูกหลานอะไรเนี่ยเขาให้กำลังใจหมดเลย
ลุงคิดเขาให้กำลังใจป้าภัยยังไงบ้าง?

หลานเราเด็กอยู่เราสู้ไป

แล้วพอหยุดอาชีพนั้นไปแล้วตอนนี้ทำอาชีพอะไรอะครับ
ไปข้อเขาทำปลาที่ตลาดตอนเช้ามืด

แล้วเขาก็เอาปลามาแล้วเราก็ทำทำให้เขาทุกวัน

ได้ประมาณสามสี่เดือน ตอนนี้เริ่ม

แขนเริ่มไม่มีกำลังหรือว่าไง
แขนนี่มันจะปวดแล้วมันก็จะไม่มีมันจะอ้อนล้าเลย

พิการหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยก็จะเป็นภาระให้แฟน

หลานเยอะกลัวไม่พอกินเนี่ยแล้วข้อเขาเป็นเป็นทั่งครึ่ง
ก็จะได้ประมาณสิบสองโลได้แปดสิบสี่บาทค่ะ
แล้วแปดสิบสี่บาทอยู่กันกี่คนนะครับในบ้าน

ก็บางวันมีก็เออกินกันไปแค่นี้
ก็บอกหลานว่ามีเท่านี้ก็กินเท่านี้นะ

เป็นกับอย่างนี้เหรอป้า เอามาเป็นกับค่ะ
แบ่งกันนะพี่ชายเอาพี่ชายเอาไปหน่อยนะเขาก็เออกินแค่นี้เขาก็รู้ว่าเออไม่มี
เคยนึกท้อแท้กับโชคชะตาของครอบครัวเราไหมครับ
ท้อค่ะไม่ท้อเลยเพราะว่าลูกหลานเป็นกำลังใจให้
คือเหมือนรักกันเนี่ยรักกันจริงนะจะสู้จนนาทีสุดท้ายของเราว่า
ชีวิตเราจะจบไปเพื่อให้ลูกหลานโตไปภายภาคหน้าเขาโตเขาก็จะใช้ชีวิตของเขาเอง
เมื่อก่อนที่ลุงยังดีก็ยังสองแรงแข็งขันยังช่วยกันแบบว่ามันก็ยังแบ่งเบา ภาระป้าภัยได้
ได้ตอนนั้นเขาแข็งแรงมากเลย
เขาก็ไปรับงานข้างบ้านเนี่ยเขาคนข้างบ้านเขาเชื่อว่าเออเดี๋ยวจ้างถักย่านะตรงนี้มันลกมันอะไรเนี่ย
ไปไปนี่เขาบอกว่านี้มันแดดมันร้อนมันอะไรมั้งเนี่ย
เขาก็สู้ไม่ไหวเขาก็หมดแรงเขาก็เลยบอกกับเจ้าของว่า
ผมทำไม่ไหวแล้วให้เท่าไหร่ผมก็เอา
ป้าภัยรู้ไหมว่าเขาแอบไปรับงานอย่างนั้น
ไม่รู้ค่ะวันนั้นไม่รู้เลยว่าเข้าไปทำงานทำอะไรก็
ที่นั่งอยู่บ้านก็ไม่รู้เลย
ก็จะบอกเขาเออทำไปเถอะ

เราก็ถ้าทำไม่ไหวจริงก็อยู่กันนี้เนี่ย

เขาก็เอามือมากอดมั่งอะไรมั่งก็เล่นกัน

ลุงคิดเล่นเก่งด้วย เล่นเขาก็ห้อมเขาทีเขาก็นั้น
มันเฮ้ยอายที่หน้าเขามั้งสิคนทีเขามองมั้งอะไรมั้งอายเขา
มั้งลุงจิต มันเป็นยังไง

มันเป็นยังไงครับปวดขาเป็นโรคเกา
ลุงจิตตอนนี้เริ่มมีปัญหา
ในเรื่องของความจำความจำ
สมองที่เขานึกเครียด

จนกระทั่งว่าออกไปนอกบ้านแล้วกลับเข้าบ้านไม่ถูกเหรอ?
วันนั้นเข้าไปโรงพยาบาลแล้วเขาก็เอารถไปจอดไว้
เขาก็ลืมแล้วเข้าไปห้ารถเขาไม่เจอ
เขาไม่รู้ว่ารถเขาคันไหนเขาก็เดินเดินอยู่งั้นเขาก็ห้ามไม่เจอ
เห็นบอกว่ารำคาญตัวเองเหรอฮะบอกว่าอยากจะตัดขาทิ้ง
มันถึงขนาดนั้นเลยเหรอลุง รำคาญมันทำไม่ได้ อยากจะไปทำไปทำ

ช่วยยายดูน้อง ถ้ายายยัง ปอกแห้ว ไม่เสร็จเดินหน้าตลอด
เห็นบอกว่ายังช่วยทางบ้านหารายได้ด้วย
ทอดเกี๊ยวไปขายที่โรงเรียนค่ะ
ทอดขายเกี้ยวแล้วขายอะไรอีก

มะขามเทศมีขายมะขามเทศขายเกี้ยวขายเจลลี่หรืออะไร

เยลลี่เขาเคยบอกไหม ว่ายายเอาเงินของหนูไปก่อนอะไรอย่างนี้
เคยบอกเขาเคยใส่ในกระปุกกระปุกเขาไว้เนี่ย
เราบอกว่าเออวันนี้ไม่มีอะไรเลยเงินทองไม่มีเลย
ที่เขาบอกย้ายข้างนอกมีใส่กระปุกเขาก็จะไปเอากระปุกมานั่นนั่นนับนับ

ของคนเป็นเด็กดีอะ
เปล่าแล้วหนูช่วยคุณยายทำอะไรไหมลูกอยู่บ้านทำอะไรครับ

ช่วยยายล้างจานแล้วก็ปอกแห้ว
วันนี้ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตป้าภัยคิดว่าจะนำทุนไปทำอะไรครับ
แรกก็คือว่ารักษาตัวเองแล้วก็รักษาพี่ชาย
แต่ป้าภัยต้องทำไปตามกติกานะครับก็คือตอบโจทย์สี่ข้อ

ขอให้โชคดีขอบคุณสำหรับเรื่องราวครับ
คุณผู้ชมครับสองมือของเรานอกจากจะไว้ดูแลตัวเราเองแล้วเนี่ย
ใครจะรู้ว่าสองมือนี้สามารถดูแลคนได้อีกมากมาย
ขอแค่เป็นคนที่เรารักไม่ว่าภาระนี้จะหนักและเหนื่อยเพียงไร
สองมือหนึ่งของผู้หญิงที่ชื่อว่าป้าภัยนี้ก็พร้อมที่จะสู้

จะคว้ากลับไปบ้านได้หรือไม่ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ ปอกแห้วใส่ถุงจำนวนสี่ถุง

หัวภายในเวลาสามนาที